ท่านผู้ชมครับวันนี้เราตามไปคุยมาให้แล้วนะครับ
หลังจากที่มันมีคลิปเกิดขึ้นนะเป็นโชเฟอร์แท็กซี่คนหนึ่งนะ
โอ้โหจะเอาเรื่องกับหนุ่มคนหนึ่งเป็นนุ่มแกรปฟู้ด
คือเรื่องราวประมาณว่าแท็กซี่คันนี้เนี่ยเหมือนกับไปขับแล้วไปเบียดเขา
ไฟลงไฟเลี้ยวไปปาดเขาเนี่ยไม่เปิดเขาก็เลยบีบแตร่เตือน
ประมาณว่าโอ้โหทำไมไม่เปิดไฟอะไรพวกนี้แล้วเกือบจะชนกันเนี่ย
สุดท้ายแท็กซี่จอดรถลงมาเนี่ยไล่จะเอาเรื่องเลยนะฮะ
ไปดูคลิปที่เกิดขึ้นนะครับ ขอโทษ ผมไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอโทษเอาขอโทษอะ พี่พี่ผมพี่ไม่เปิด พี่ไม่เปิด เอ้ยนี่ มันมีมีดพี่มีมีด ไม่เปิด
ที่จะไปสู้ไปอะไรนะคะ

ใช่จะเอาเรื่องอย่างเดียวเลย
มีช่วงหนึ่งหนุ่มกราฟฟู้ดเขาทัก

เครื่องมีดทิ้งเลยนะฮะ เครื่องมีดทิ้งบอกไม่เอาก็ได้เครื่องมีด
ทิ้งก็ได้จะเอาเรื่องให้ได้นี่ฮะ โอ้โห นี่นี่ มีมีดมีมีดเห็นไหม นี่ เขวี้ยงมีดทิ้งเลย ฤทธิ์มีดสั้นจริงๆเลยเนี่ยเห็นไหมฮะโอ้โห คือกราฟฟู้ดคนนี้เขาก็พยายาม พี่เขาเดินหน้าใส่ตลอดเลยค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย แกร็บถอยอย่างเดียวเลย ค่ะ
ขอโทษนะฮะ ค่ะ คือเขาก็พยายามขอโทษแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนเพชรบุรีซอยสามใน
พื้นที่กรุงเทพเนี่ยฮะทุกผู้ชมครับ คือตรงเนี้ยสุดท้ายเนี่ยแท็กซี่คน

นู่นแล้วแกก็ไปแล้ว มาแทงผมเนี่ย

ที่สอนอพญาไทยนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปแจ้งความนะฮะ
คือแต่ทีนี้เนี่ยกราฟฟู้ดเขาบอกว่า
ไปแจ้งตำรวจให้เอาผิดกับโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้
แต่ตำรวจบอกว่า คือดูจากคลิปแล้วเนี่ย
แม่มันยังเอาผิดข้อหาพวกทำร้ายร่างกายไม่ได้
เพราะว่าเขายังไม่ได้ทำร้าย
แต่หนุ่มกราฟฟู้ดเขาก็ติดใจประมาณว่าโอ้โหพี่อย่างนี้เนี่ยมีดเมิดอะไรมา
เนี่ยเนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้ฮะบอกมานี่พยายามเหมือนกับจะมาฆ่าผมเลยนะ
เขาก็เดินถือมีดลงมาแล้วก็ข่มขู่อะไรอย่างนี้เนอ
ใช่เผื่อพี่ตำรวจหรือว่าสอนอพญาไทยจะชี้แจงเพิ่มเติมก็ได้นะฮะ
แต่ว่านุ่มกราฟฟู้ดเขาติดใจประมาณว่าทำไมแจ้งข้อหาทำร้ายอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ
เอาเป็นว่าตำรวจเขาก็ช่วยในการเจรจากลายเกลี่ยนะ
ก็เรียกแท็กซี่คันนี้มานะครับ
แล้วก็ยอมความกันเรียบร้อยแล้ว

หลังจากเกิดเหตุนี่ขวามือนี่คือช่วงที่มาคุยกันแล้ว ค่ะ
แกรปเคลื่อนที่เร็วเราช่วยกันเนี่ยเขาก็รีบมาช่วยกัน
ส่วนโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้เนี่ยตอนหลังเขาก็ยอมมาคุยด้วย
ก็ขอโทษขอโพยยอมรับว่าแหมตอนที่เกิดเหตุในคลิปเนี่ย
ตอนนั้นหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีจริง
ถามว่าเป็นอะไรล่ะพี่บอกโอ้โหคือไม่ได้เมานะ
พอดีพี่ทะเลาะกับเมียมา อย่างนี้เลย
ไอ้แทงไม่แทงผมก็โยนทิ้งนะเว้ย เอาง่ายๆพี่มีคนเห็นด้วยว่ายมราชพี่ก็จะเล่นกับฟอร์จูเนอร์มารอบนึง พี่เมาปะเนี่ย ไอ้เมาไม่เมาผมโมโหกับเมีย ไม่มีเรื่องฟอร์จูเนอร์ใช่ไหม

ที่จะมาถึงเขาเนี่ยแหละ นี่

ส่วนหนุ่มกราฟฟู้ดนะครับบอกกับเราบอกว่า
ช่วงที่ขี่รถมาเมื่อวานนี้ในคลิปเนี่ยก่อนถึง
แล้วก็เบียดซ้ายมาอีกรอบนึง
เหมือนแบบจะทำให้เขาล้มด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ที่แน่คือไม่เปิดไฟเลี้ยวอะไรเลย
ปรากฏว่าแท็กซี่มองหน้าแล้วเรียกให้จอด
ตอนนั้นก็เลยจอดตั้งใจว่าเออเดี๋ยวขอโทษก็ได้

เลยต้องโอ้โหถอยฉากเลย

ไม่บีบแต่แล้วเฮ้ยนึกว่าไม่เห็นจังหวะสองต้อง
บีบแล้วเดี๋ยวเขาชนเรา บีบปุ๊บเขาโมโหเลยพี่คือแค่บีบ
แต่เตือนเฉยๆครับไม่ได้บีบแต่จะหาเรื่องเขาบอกว่ามึงบีบแต่หาเรื่องกูเหรออย่างเงี้ยครับจะต่อยอย่างเดียวเลยพี่เหมือนอารมณ์เขาต้องการปะทะอย่างเดียวพี่ใช่ครับแล้วตาเขาแดงอย่างเงี้ยพอจบ

กระจิกกระใจถ่ายแล้วผมกลัวหมดแล้วอยากให้ดำเนินคดีพี่เพราะมันแบบว่ามัน

อย่างเงี้ยมันอันตรายกับผู้โดยสารแล้วก็สังคมใช่ไหมพี่
ทางตำรวจก็เรียกมาเจรจากลายเกลี่ยให้นะฮะ
คู่กรณีทั้งสองนะครับโดยฝ่ายแท็กซี่เนี่ยชดใช้เงินให้สามร้อยบาท

นี่ไม่รู้แกจะกลับไปทะเลาะกับเมียอีกรอบอะ

ค่ะไม่รู้ว่าทะเลาะกับเมียข้ออ้างหรือเปล่า
ทะเลาะจริงป่ะเหอะมาลงกับคนอื่นแบบนี้

คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตมาเยอะมาก
เรื่องของการแต่งตัวของคนขับแท็กซี่
เรื่องของการพกมีดคุณขับแท็กซี่คุณพกมีดด้วยเหรอใช่เรื่องของการพา
ดมาในทางสาธารณะหลาย
เรื่องเลยไงจริงแล้วเนี่ยเออจริงหลายอย่างนะคะ การแต่งตัวด้วยพกมีดขับรถแท็กซี่ด้วย แท็กซี่เขาต้องมีชุด ก็ต้องให้กรมการขนส่งทางบกเนี่ยดำเนินการต่อด้วย
ส่วนในเรื่องข้อหาว่าที่หนุ่มกราฟฟุตเขาติดใจว่า
ทำไมแจ้งความทำร้ายร่างกายอะไรไม่ได้
ตำรวจอาจจะดูเรื่ององค์ประกอบความผิดอะไรประมาณอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ ต้องใจเย็นค่ะใช้รถใช้ถนนนะคะ นี่นะฮะ
แบบนี้เนี่ยดูสิจริงถ้าจะแจ้งข้อหามันได้หลายอย่างมากเลย
ไล่เขาแบบโอ้โห นี่จะเอาให้ได้เลยฮะ หลายอย่าง ส่วนการขับรถ